ไปต่อกันที่เรื่องของวัดวัดหนึ่งเขามีขาใหญ่ในวัดชื่อว่าพี่ขวด
อยู่ที่วัดประทุมอยู่ที่แม่กรองสมุทรสงคราม
พระก็ทนไม่ไหวชอบขโมยอาหารของพระกิน
พี่ขวดร้ายมากแล้วก็ไปทำตัวเมียท้องไม่รู้กี่คอกต่อกี่คอก
ตัวเมียท้อง ไม่ใช่คนแล้วใช่ไหมคะ?
ไม่ใช่แต่เขาคือขาใหญ่ประจำวัด
พี่ขวดเนี่ยไม่ใช่คนเสื้อเหลืองนะ ไม่ใช่คนนี้นะ
คนอยู่ในอันเนี้ยที่เขาจับเนี่ย เออ อยู่ในแหนี่เหรอ
พี่ขวดเนี่ยคืออะไร แมวมาเฟีย สวิงเหรอคะ
พี่ขวดคือแมวมาเฟียไม่ใช่พี่คนเสื้อเหลือง
หมวกน้ำเงินไม่ใช่ แล้วเข้าเทรนด์ด้วยนะเอ็นเกมพี่ขวด เอ็นเกมเอ็นเกม
จบแล้วพี่ขวด ไม่ได้เข้าอเวนเจอร์แล้ว
ไม่ใช่เอ็นเกมอันนี้ภาคสุดท้ายของพี่ขวดแล้ว
พี่ขวดคือแมวมาเฟียแห่งวัดประทุมคณาวาสนะฮะ
คือหลวงพี่หลวงพ่อหลวงปู่หลวงตา

จากไล่กัดแมวตัวอื่นในวัดไปทั่วแล้วเนี่ย
ยังทำตัวเมียท้องไม่รู้กี่คอกต่อกี่คอกนะฮะ
ขนาดพระท่านจะจับพี่ขวดยังกัดอะ
แต่สุดท้ายเสร็จพี่หมวกน้ำเงิน
เสร็จคนโพสต์เขาเป็นคนใจบุญจับพี่ขวดเอาไปทำหมัน
แล้วเดี๋ยวส่งกลับคืนที่วัดให้เจ้าอาวาสต่อไป
ให้มันไปกลับตัวกลับใจก่อนให้เป็นแมวดีก่อนเดี๋ยวเอามาส่ง
เป็นแมวที่ตอนนี้กลายเป็นแมวที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ
นะฮะเพราะว่าคือมันเป็นแมวที่ดุร้ายนิดนึงมันทำคนท้องเยอะ
มันทำแมวท้องเยอะนะครับ
เรื่องราวของพี่ขวดเนี่ยโด่งดังมากในโลกโซเชียลถึงขนาดคุณเนี่ย
คุณนัทธวุฒิศรีหมอกเนี่ยแต่คุณก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่
แต่งเพลงให้เลยแต่งเพลงแรปให้พี่ขวดเลย
ทำตัวเมียท้องไม่รู้กี่ตัวคนเดินผ่านก็ยังเอาโชว์อะไรแบบนี้นะ
ขโมยปลาของหลวงพ่อกินอะไรโอ้โหเนี่ยอันนี้เนื้อเพลงเขา
ผมไม่อยากอ่านทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชมลองอ่านดูนะครับ

ขวดคือปกติความเชื่อของเราอันนี้เป็นความเชื่อก่อนแล้วกันนะ
บอกว่าถ้าสัตว์ตัวไหนดุเขาจะต้องเอาไปทำหมัน
แล้วเขาจะกลับตัวกลับใจเขาจะสงบลงเขาจะเรียบร้อยมากขึ้น
ฮอร์โมนมันถูกอันนี้ไว้ใช่ไหม เดี๋ยวเรารอดูพี่ขวดนะ
พี่พลต้องเป็นคนดีนะนะครับแล้วก็กลับไปดูแลลูกเมียที่ทำเอาไว้ด้วยนะฮะ
ต่ออีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องต่อมามีผู้โพสต์แคปชั่นว่า
ไปฟังเสียงหน่อยว่าหลวงพี่เขาลองมายังไง

แต่เสียงเสียงท่านใสมากนะ ม้วน มาก
มวน เออม้วนนี่ไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้นะ
คือทีมข่าวก็เลยต้องสอบถามคุณผู้ชมสอบถามไปยังผู้โพสต์ว่าพระที่พูดเนี่ยที่เทศเนี่ยเป็นใคร
ท่านข้ามมาจากสวปลาว
เป็นลูกค้าประจำของร้านนี้มาลองซื้อไมค์

ก็เลยเนี่ยฮะจัดเหมือนจริงจัดเหมือนจริงให้ฟัง
ใสกิ๊กเลยทั้งเทศทั้งอะไรไป
เอาเป็นว่าก็ไม่ดังเนอะ

เครื่องเสียงก็คงจะดีด้วยนะครับ